คุณผู้ชมคลิปนี้ชาวเน็ตเขาถามว่าเกินเรื่องไปป่ะ
เกินเรื่องไปไหมเล่นใหญ่ไปไหมรุนแรงไปหรือเปล่า
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะลักษณะคำถามคล้ายกันหมดเลยนะคะ
ว่าสิ่งที่ตำรวจทำทำเกินกว่าเหตุไหม
ผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอน
แต่ตำรวจไปจับประหนึ่งว่าเขาค้ายา
ประหนึ่งว่าเขาฆ่าคนตาย ยุทธวิธีการจับเนี่ยเป็นยังไง ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูแล้วก็ตอบคำถามหน่อยว่าเกินเรื่องไปป่ะ
หนีไปหันรถ
ตำรวจเนี่ยมันแค่ย้อนสอนเนี่ย เออย้อนสอนทำไมหนีไปอะนะ แล้วมันก็หนีตำรวจมาเนี่ย
ผมหายใจไม่ออก ของเอง
นี่ทำเกินไปกว่าเหตุป่ะวะ เกินเหรอ เกินเหรอ
ให้จอดดีๆมึงจอดก็จบแล้ว ฮะ เขามีเรื่องอะไรกัน
หนูที่ย้อนสอนหนูนี่ย้อนสอนพ่อ ทำอย่างนี้จะได้เหรอ
ใช่ดิ ถ้าดีๆให้จอแต่แรก พี่พูดกับเขาดีๆก็ได้
ทำไมไม่จอด ผมก็บอกให้ดี เออเขาบอกเขาดีๆ
เขาไม่ยอมจอดเลยลุกค่อยปล่อยมีอะไรคุยดีดีมีอะไร
เดี๋ยวค่อยคุยเจ้าที่เดี๋ยวกำลังมาก่อน มีอะไรหรือเปล่าล่ะ

ไม่รู้สิคุณผู้ชมดูแล้วว่ายังไงบ้างคะสำหรับดิฉันดิฉันว่าขิงก็ราค่ะก็
แรงคือเรื่องของเรื่องเนี่ยพ่อหนุ่มเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาตำรวจเนี่ยเรียกให้จอดก็จะ
ตรวจอะก็ไม่ยอมจอดไงตำรวจเขาก็เลยไล่
วดมาสุดท้ายแล้วกวดมาได้แล้วก็จับกลายเป็นคลิปนี้แหละค่ะ
สักพักหนึ่งพ่อของผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินมาถึง
ก็พยายามพูดดีนะว่าเออมันหายใจไม่ออกค่ะ
เออเสื้อสีน้ำเงินก็พยายามบอกว่าหนูขี่ย้อนสอนนะพ่อ
พ่อบอกว่าเดี๋ยวคุยกันดีสักพักหนึ่งกำลังเสริมมานะคะ
พอมาถึงเสร็จปุ๊บก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปที่โรงพัก
ผู้ชายเขาก็ชูมือนะก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าในตัวไม่ได้มีอาวุธหรืออะไรก็แล้ว
แต่นี่ก็มีการตรวจค้นร่างกายกันด้วย
แต่ชาวเน็ตเนี่ยบอกว่าไอ้ยุทธวิธีที่ดูเข้มแข็งเกินไปเนี่ย
จับเขากดแบบนี้แล้วใช้หัวเข่ากดเข้าไปกับพื้นแบบนี้
มันแรงเกินไปหรือเปล่ามันใช่ไหม
เหมือนกับว่าตำรวจไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดอะไรอย่างนี้

ก็ไม่รู้สิเราก็ไม่รู้อะนะวิธีการของตำรวจเนี่ยยังไงนี่